ช่วงนี้กระแสการเดินทางไปสักการะท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
กำลังเป็นกระแสที่มาแรง นะคะ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะที่วัดจุลามณีในจังหวัดสมุทรสงคราม
รวมถึงวัดอื่นด้วยหลายแห่งเนี่ย
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศแต่ละที่กันหน่อยนะคะ
จะมาเริ่มต้นกันที่วัดหัวโพ
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีกันก่อนเลยนะคะ

นักท่องเที่ยวเข้ามากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภ
จากทาเวสุวรรณสององค์ที่ตั้งประดิษฐานอยู่หน้าหอระคังค่ะ
ที่ฐานก็มีเหรียญท้าวเวสสุวรรณเนี่ยติดอยู่อย่างสวยงามด้วย
จำนวนอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญนะคะ
ทีนี้จากการพูดคุยกับนักเสี่ยงโชคที่มาขอพรจากท้าวเวสสุวรรณเนี่ยบอกว่า
ก่อนหน้านี้เคยขอพรจากท้าเวสวรรณไปแล้ว
แล้วโชคดีถูกลอตเตอรี่ไปเก้าใบ

กลับมาไหว้ขอพรพร้อมทั้งล้วงหายปิงปองสามลูก

อันนี้ล้วงล้วงล้วงลูกปิงปองได้เลขอะไรครับเนี่ย สี่สองแปดค่ะ

ก็น่าจะลอตเตอรี่
เสี่ยงโชคเนาะ ค่ะ

เอาไปต่อกันที่คุณลุงท่านนี้ค่ะ
ไม่ชอบล้วงหายแต่ใช้วิธีเขย่าเซียมซีเสี่ยงทาย
ได้เลขสองสองก็นำไปเสี่ยงโชคเหมือนกันค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันอีกที่หนึ่ง

นักเสี่ยงโชคเนี่ยนะคะเขานำกุหลาบสีแดง
ไปจุดทูปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบจากท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่สูงเก้าเมตรนะคะ

เชื่อกันค่ะเขาเชื่อกันว่า

มักจะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องความรัก
หน้าที่การงานรวมถึงโชคลาภด้วยนะคะ

อธิษฐานเสร็จสิ้นนักเสี่ยงโชคพร้อมใจกัน
เดินทางไปยังกระถางทูบนะเดินไปที่จุดกระถางทูบเลย
ไปทำไมไปส่องเลขไงไปส่องดูเลขจากทูปเสี่ยงทาย
ทีนี้ปรากฏเป็นตัวเลขชัดเจนเลยค่ะเนี่ยชัดขนาดไหน
คุณผู้ชมดูกัน เอาเอง บางคนนะเสาะหาเลขอีกนะ โอ้โ ห
ไปล้วงลูกปิงปองได้เลขเหมือนกันนี่ชัดเหมือนกัน
ชัดขนาดไหนเอ้าดูเอาจดกันเอานะคะจะได้นำไปเสี่ยงโชค
ทีนี้อยากปิดท้ายนิดนึงคุณผู้ชมค่ะใครที่อยากจะไปไหว้
ขอพรท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีอยู่ที่อัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยนะ
บอกกันอีกรอบบอกกันอีกรอบค่ะตอนนี้ทางวัดเขาประกาศปิดชั่วคราวไปก่อนนะคะ
ปิดระหว่างวันที่ สิบสอง ไปจนถึง ยี่สิบหก มกราคมนี้นะคะ
จะมีการปรับปรุงถนนทางเข้าวัดค่ะปรับปรุงที่จอดรถ
รวมทั้งจัดระเบียบการจราจรรองรับประชาชนที่จะเดินทางเข้าไปเป็นจำนวนมาก
เนี่ยภาพก่อนหน้านี้เยอะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ภาพรถที่เข้าไปเนี่ยโอ้โห แน่นนะ
เดี๋ยวเขาบริหารจัดการใหม่นะคะอีกทีหนึ่ง อืม
ช่วงนี้ที่คนนิยมไปเยอะนะครับเพราะว่าตามความเชื่อของทาเวสุวรรณเนอะ
ท่านเป็นเขาเรียกว่าเทพเจ้าแห่งอสูรยักษ์แต่ว่าได้รับพรจากพระพรมกับพระอิสวน
ให้เป็นเทพแห่งความร่ำรวยเป็นเทพแห่งทรัพย์สมบัติทั่วปัตตะพี
คนก็เลยเชื่อแบบนั้นแล้วก็นิยมไปไหว้ขอพรท่าน
หวังจะร่ำรวยเหมือนที่ท่านได้รับพรมาเหมือนกัน
มีโอกาสจะไปไหว้พระขอพรไหว้
ลองดูวันนี้ยังทันอยู่เพราะพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน